มีสองสามีภรรยานั่งกินเหล้าอยู่ที่ห้องพักด้วยกัน
เมาได้ที่เกิดพูดไม่เข้าหูกัน

คนเป็นผัวประเคนบาธาเตะปากเมีย

เลือดไหลเนี่ยค่ะปากแตก
เลือดไหลกบปากเลยค่ะพี่คิง

ใช่กินเหล้ากันอยู่ดีแล้วพูดไม่รู้ว่าพูดอีท่าไหน
คุยเรื่องอะไรกันนะคะพูดคุยกันไม่เข้าหูไง
สุดท้ายประเคนบาทาเตะยอดหน้าเมียเตะยอดหน้าจนฟันหักปากบวมเป่งแบบนี้เลยค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการรวมทั้งกู้ภัยเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบ
เพื่อที่จะช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
โอ้โหปากล่างเขาแตกนะแล้วเขาบอกด้วยว่าเนี่ยฟันฟันหน้าหนูหักอะค่ะ
ไม่รู้ว่าทะเลาะกันอีท่าไหนในจังหวะที่ให้สัมภาษณ์ไปหรือว่าพูดไป
ก็ร้องไห้น้ำตาไหลตลอดเวลาเลยนะคะ
ทราบชื่อคนเจ็บคือนางสาวเสาวัยสามสิบเก้าปีค่ะ
อยู่ที่แคมป์คนงานในพื้นที่ตำบลแพรกษาใหม่เมืองสมุทรปราการนะคะ
จังหวะนั้นคือเหมือนนั่งกินเหล้ากับผัวอยู่
ผัวก็คือนายฉัดชัยอย่างมั่นวัยสามสิบห้าปี
คนเป็นผัวตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเมาด้วยนะ
ผัวเมาอะคุยกันอีท่าไหนไม่รู้พูดไม่เข้าหูกัน
สุดท้ายสามีก็คือแบบโอ้โหเตะปากแบบนี้
แล้วที่ผ่านมาทำร้ายเธอบ่อยมาก
แต่เธอก็ด้วยความรักไงโดนทำร้ายบ่อยแค่ไหน
แต่ด้วยความรักก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ลองฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ เขาเขาเอาอะไรตีอะ เอา เตะเลยเตะกี่รอบ รอบเดียวแล้วมันมีปัญหาอะไรกันอะ เขาเมาหรือเราเมา หรือทั้งคู่ แล้วไปด่าไปว่าอะไรเขาวะ
คือคนเป็นผัวนี่ก็เท้าหนักเหมือนกันนะเตะรอบเดียวฟันหักปากแตกแบบนี้เลยเหรอคะ
คุณพี่ผู้หญิงก็พิจารณาแล้วกันเนอะทนอยู่ต่อไปไหม
หรือว่าด้วยความรักแล้วอาจจะต้องมีการพิจารณาอื่นไหม
เพราะว่าถ้าอยู่ต่อคงโดนทำร้ายอีกเพราะว่าที่ผ่านมาก็โดนตลอดเลย

ถ้าใช้ความรุนแรง บาดแผลนี้เย็บไปใช่บาดแผลนี้ก็เย็บไปสิบสองเข็มด้วยกันนะคะ
ขณะที่กู้ภัยก็บอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุเนี่ยก็เข้าตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือแบบนี้แหละ
ตัวคนเจ็บก็ตอนที่ช่วยเหลือเนี่ยก็มีอาการเมาคนเป็นผัวเองก็เมาไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะ
ทั้งคู่ก็โอ้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะตัวผัวเองก็มีความผิดนะคะส่วนเมียเองก็ปฐมพยาบาลแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ